เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จอดเสร็จลงไปซื้อของกลับมาขึ้นรถถอยไปชนกำแพง
พุ่งด้านหน้าไปชนคลังสินค้าแล้วก็ไปชนรถคันอื่นอีกเต็มเลยอะค่ะ
คนที่อยู่ในลานจอดรถเห็นไหมเขาก็เดินออกมาดูด้วยความตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้
วันนี้ยังไม่หยุดเหรอเนี่ย ถอยก็ชนพุ่งไปข้างหน้าก็ชนอืม
คือชนไปมั่วเลยอะค่ะครับนี่ค่ะเป็นรถของนายทะพลอายุห้าสิบสอง
เนี่ยเขาก็เป็นคนดังในพื้นที่นะเป็นเซียนพระเมืองลบบุรี
เขาเรียกกันว่าแจ็คมณีแดง เขามากับเพื่อนสาว แจ็คมณีแดง
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถอยหน้าถอยหลังแล้วก็ชนแบบนี้นะคะ
แล้วก็ไปชนรถคันอื่นที่จอดอยู่ที่สี่บีครับพังหลายคันเลย
ชาวบ้านเขาก็ออกมาดูเห็นไหมคะอืมฟอร์จูเนอร์คันนี้เนี่ย
ทะเบียนห้ากไก่พพหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งกรุงเทพนะคะครับ
สุดท้ายเดี๋ยวไปดูตอนสิ้นฤทธิ์นี่โอ้โหสิ้นฤทธิ์เพราะว่าไปชนเสา
ต้องจอดเลย ชนเสาในลานจอดรถดูสิแอร์แบ็คแตกอะ
ชนแรงขนาดไหนครับกระโปรงหน้ายุบเลยนะคะอืม
แล้วที่น่าตกใจมันมีกลิ่นแก๊สรถเขาเติมแก๊สไงครับ
ลิ่นแก๊สมันเหม็นตลบอบอวนเลยก็ต้องไปปิดวาวแล้วก็เคลียร์พื้นที่
ทีนี้ค่ะความเสียหายเยอะความเสียหายเยอะนะคะ
ผนังของห้างที่เป็นคลังสินค้าของร้านขายเครื่องสำอาง
ถูกรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ชนจนพังทะลุเลยครับ
พนักงานหญิงแผนกเครื่องสำอางบาดเจ็บไปสามคน อื้อหือ
รถเก๋งจอดอยู่ในลานจอดรถ ที่สี่บีอะนะคะ ครับ
ถูกชนพังเสียหายไปสี่คัน โอ้ยตอนที่เขาพุ่งเข้ามานี่ก็เขา
ชนคลังสินค้าเป็นแผนกเครื่องสำอาง อ่า
แล้วรถที่พังเสียหายนี่ค่ะเราขึ้นกราฟิกเอาไว้ให้ครับ
คือมันเกิดคำถามจริงว่าอะไรอะคุณ
ลานจอดรถนะมันเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
หรือถ้าชนทีแรกแล้วทำไมแบบไม่หยุดใช่ไหม
ทำไมมันมีอีกสองสามที ค่ะคือถอยหลังก็ชนเดินหน้าก็ชน
ออกไปก็ไปชนรถคันอื่นอย่างเงี้ยค่ะครับนายทะพลคนขับรถ
จูเนอร์สีดำคันนี้เขาก็ผมยาวใส่เสื้อกล้าม
กางเกงยีนนะครับเขาก็เดินไปเดินมาคล้ายคนเมา
ใส่เสื้อกล้ามสีดำ เจ้าหน้าที่บอก พี่แจ็คมณีแดงนะ
ขอดูใบขับขี่ขอดูบัตรประชาชนเขาก็บอกว่าผมขับรถชนเองแหละ
ยอมรับเจ้าหน้าที่เลยบอกเบื้องต้นอันดับแรกเลย
คุณคล้ายคนเมามากเลยต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะ
พาไปตรวจที่สพเมืองลบบุรีคุณผู้ชมคะปริมาณแอลกอฮอล์เกินจริงๆด้วยสองร้อยสิบ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เขาห้ามเกินห้าสิบ ตอนแรกเนี่ยเขาสงสัยว่า
ผู้ชายคนนี้เมา ทะเลาะกับแฟนแล้วก็ขับรถชนระเนรนาศแบบนี้หรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกับแฟนเขาบอกแบบนี้เขาบอกเขาไปกินสุกี้ในห้าง
กับเลขาส่วนตัว ไม่ใช่แฟน กินเสร็จกำลังจะกลับใส่เกียร์ถอยเกียร์มันขัดข้องครับ
รถก็เลยไปชนกับรถคันอื่นแล้วรองเท้าที่ใส่มันไปกดคันเร่งอีก
รถก็เลยพุ่งไปชนกำแพงอีกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกแบบนี้ค่ะเขาให้เหตุผลแบบนี้คุณผู้ชมว่ายังไง
ไปกินสุกี้ใช่ไหมไปกินซุกี้กับเลขาไม่ใช่แฟน
แต่เกียร์มันขัดข้องแล้วรองเท้ามันไปกดคันเร่ง
ยืนยันว่าไม่ได้โมโหทะเลาะกับแฟนนะแต่เขากินยามาเขานอนไม่หลับ
จัดยาให้กินเขาเกิดอาการมึนเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ปริมาณแอลกอฮอลไปเอามาจากไหนเนี่ยสองร้อยสิบหกมิลลิกรัม
เขาบอกเขากินยาแล้วมันมึนแต่ก็เมาแล้วค่ะ
เพราะว่าปริมาณแอลกอฮอลจากการตรวจมันสองร้อยสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จริง
ทีมข่าวก็ไปดูร่องรอยความเสียหายนิดนึง
ห้างก็เอาผ้าใบมาปิดเอาไว้นะคะ
แม่ค้าที่ขายของอยู่ที่ลานจอดรถเขาก็บอกว่า
ตอนเกิดเหตุตอนแรกก็นึกว่าคนขับใส่เกียร์ผิดตอนชนครั้งแรกอะนะ
ตอนถอยไปชนก็เอ๊ะสงสัยเข้าเกียร์ผิดหรือเปล่า
แต่มันไม่ใช่แค่ถอยชนพุ่งไปข้างหน้าก็พุ่งไปชนอีก
เขาก็เลยตกใจพากันวิ่งหนีกลัวจะเกิดเหตุร้าย
โทรแจ้งรอปภให้มาช่วยตรวจสอบค่ะ
เห็นตลอดค่ะ ตอนนั้นน้องทำยังไงนะพอรู้ว่า กรี๊ดอย่างเดียวแล้วก็ยืนอึ้งอยู่ ก็รีบกดโทรศัพท์หารปภเผื่อเขาจะแบบมันจะนี่ไปกว่านี้ เบื้องต้นตอนนี้ผู้เสียหายทุกคนลงบันทึกประจำวัน

ทีนี้ก็ต้องมีการแจ้งประกันรถยนต์เรียกร้องค่าเสียหายอะไรกันดำเนินการกันไปตามขั้นตอน
วันนี้ตำรวจก็เรียกตัวคนขับรถฟอร์จูเนอร์สีดำคันนี้มา
ปากคำเพิ่มแล้วก็พิจารณาในการแจ้งข้อหานะคะ
แต่ด้วยความที่เจ้าตัวบอกว่าผมก็ยังบาดเจ็บอยู่
ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย
หลังจากนี้ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนแน่นอน

ถ้าประกันเขาบอกว่ามีผลเรื่องตรวจ
ปริมาณแอลกอฮอลแล้วมันเกินแล้วเขาไม่รับผิดชอบให้
ค่ะประกันไม่จ่ายอยู่แล้วค่ะเมาแล้วขับ